ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มือมีดแทงโหดครับ

แทงสองแม่ลูกตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
คนเป็นแม่เนี่ยตายส่วนลูกเนี่ยอาการบาดเจ็บนะฮะ

ผู้การจังหวัดแพร่ก็รายงานความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
บอกว่าได้รับการประสานจากลุงของผู้ก่อเหตุ
ว่าตัวนายท็อปหรือว่านายกฤตทีคนก่อเหตุนั้น

เพราะตำรวจบอกเลยว่าถ้าหนีแล้วคุณสู้ขัดขืนเจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วเจ้าตัวยอมรับว่ากลัวตายฮะเลยขอมอบตัว

นางสาวชนชนกอายุห้าสิบเอ็ดจนถึงแก่ความตายในบ้านพักนี้นะฮะ
แล้วก็แทงลูกสาวของผู้ตายนางสาวกัญญาวีเนี่ยอายุสิบเก้าจนบาดเจ็บ
หลังจากแทงเสร็จปั๊บหนีไปซ่อนตัว
เห็นว่าเตรียมเหมือนกับเป้แล้วมีสบงเสบียงอาหารน้ำดื่มเตรียมพร้อม

ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องตามล่าตัวให้ได้
สุดท้ายครับลุงของในท็อปบอกว่าเขาเองก็ตามหาหลานนะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจะหลดเย็นหาในป่าก็ไม่เจอ
พอกลับลงมาเข้าบ้านญาติโทรมาบอกว่าท็อปเข้ามาแล้วนะ
เขามารออยู่ที่บ้านก็เลยไปพูดคุยแล้วก็ให้ในท็อปเนี่ยมอบตัว
สุดท้ายครับในท็อปยอมมอบตัวจริงแหละ
เพราะเขาไม่อยากโดนวิสามันฮะ ค่ะ
ก็เลยพาตัวไปพบกับตำรวจ
เบื้องต้นครับ หลังจากคุมตัวมาก็มีการสอบปากคำ
และวันนี้จริงแล้วเนี่ยตั้งใจจะพาไปทำแผน
แต่เจ้าตัวปฏิเสธในท็อปเขาปฏิเสธไม่ขอทำแผนนะฮะ
ตำรวจเองก็เป็นห่วงแล้วว่าถ้าไปทำแผนวันนี้

เพราะคนเขากังวลและโกรธแค้นมากไง
กับสิ่งที่ในท็อปทำเนี่ยแทงโหดฆ่าเยี่ยมแบบนี้

เพื่อจะขึ้นรถคุมขังส่งฝากขังที่ศาล
ระหว่างนั้นนักข่าวถามด้วยว่า
เข้าไปบ้านหลังนั้นไปเพราะอะไร
เขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมฮะน้องชมพู่คุณผู้ชม
เขาบอกว่าคือผมไปตามหาแฟน

นักข่าวถามต่อแล้วทำไมต้องไปบ้านหลังนั้นล่ะ
เขาอ้างว่าทุกทีแฟนเขาก็ไปอยู่ที่นั่นนั่นแหละ
และที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ
อ้างแบบนี้นะฮะให้ฟังบรรยากาศ

ปัญหามันเกิดจากที่แฟนผมไปลักเล่นจู่นะครับ
อืม แล้วผมก็ไปตามหากันแค่นั้นแหละครับ อ๋อ
ไปตามหาแล้วทำไมขึ้นไปบ้านนั้นคะ

ทุกทีมันเคยไปอยู่ข้างนะครับ มันเคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนแล้วครับ อ๋อ

ก็มีน่าจะเป็นญาติแหละฮะเอาพวกค่ะ
ขนมน้ำเอามาให้ตำรวจยื่นให้ เขานั่งก้มหน้าแบบนี้เลยฮะ เออ
เบื้องต้นแจ้งสามข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและความ
ผิดพรบออาวุธปืนแต่ สาม ข้อหาที่ตำรวจแจ้ง ท็อปรับแค่
ข้อหาครับน้องชมพู่คุณผู้ชม ก็คือรับข้อหาฆ่าผู้อื่น ค่ะ
และพยายามฆ่าความผิดพรบอาวุธปืนเจ้าตัวปฏิเสธไม่รับ
สารภาพในข้อข่าวข้อกล่าวหานี้ส่งตัวดำเนินคดีตาม